คุณผู้ชมหลายคนตามคดีที่ผมกำลังจะอ่านต่อไปนี้อยู่

ใครฆ่าเผาสาวคาราโอเกะ
เมื่อวานนี้เนี่ยแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับ

กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยครับ
ไม่เหลืออะไรเป็นแกนสารเลยสักอย่างเดียว

เนี่ยลูกใส่เสื้อแขนยาวไม่ได้ใส่แขนสั้นเนี่ยดูดิ

ลูกไปทำอะไรให้ถึงได้ทำกับมันขนาดนี้เนี่ย
เพิ่งจะเห็นนี่แหละ โอ้โหแล้วดูที่เนี่ยไกล กลางป่าเลย
ขนาดนี้ใครจะมาช่วยใครจะเห็น เป็นคำพูดเปิดใจจากหัวอก
คนเป็นแม่ครับคุณผู้ชมครับ ตำรวจสภแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับเรียกนายสันติชา
ทองอายุ สี่สิบหก ปี สามีของนางสาวกัญญาพักชาติทองหรือว่าพึ่งอายุ สี่สิบหก ปี เธอเป็นพนักงาน
กับรถจักรยายนต์ในป่าละเมาะนะครับมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
เพื่อหาเบาะแสของคนร้ายที่ก่อเหตุทางครอบครัวของนายสันติบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยนะสันติเครียดแล้วล่ะสันติเครียดเพราะถูกสังคมนะครับ
ถูกคนแถวนั้นถูกคนรอบข้างมองว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้
ขณะที่นางสาวลักษณ์แก้วชวีอายุหกสิบเจ็ดปีแม่ของผู้ตายเนี่ยเล่าบอกว่า
คุณนักข่าวก่อนวันที่ลูกสาวจะหายไปเนี่ยนะ
ฝันเห็นลูกสาวใส่เสื้อขาวมาหาหน้าตาเศร้าเชียวในฝัน

จนวันที่สี่พฤศจิกายนแม่ตัดสินใจโทรหาครับแต่โทรไม่ติด
โทรไม่ติดก็เลยโทรหาลูกเขย
ลูกเขยถึงจะมาบอกว่าลูกสาวเนี่ยหายตัวไปแล้วครับ
ลูกไม่น่าจะตายแบบนี้ ใครมันถึงใจร้ายขนาดนี้มันก็ทำกินจริงๆแล้วลูกคนนี้ลำบากที่สุดเลยอะ ก็อยากให้ตำรวจจับได้เร็วๆนะแม่ อยากให้เขาจับได้เร็วๆไงหมอป้าก็ว่าจะมาทำพิธีให้จะได้เรียกดวงวิญญาณมันจะได้ไอ้นี่ จะได้จับได้เร็วๆ
ไปถึงบ้านแม่ก็จุดทูปบอกแล้วให้มันร้อนอยู่ไม่ได้

คุณแม่บอกว่าอยากทำพิธีใช่ไหมครับก็ไปเชิญคนนี้มา
หมอปลาครับมือปราบสัมภเวสีไปที่ที่เกิดเหตุ
เพื่อทำพิธีเชิญวิญญาณนะครับอย่างที่นำเรียนไปว่าคุณแม่เชิญมา
หมอปลาเนี่ยเอาต้นบอนมาด้วยมาทำพิธีเพื่ออะไรรู้ไหมครับต้นบอนเนี่ย
หมอปลาบอกว่าเพื่อให้คนร้ายมันคันปากรับสารภาพออกมา
อีกทั้งยังทำพิธีขอขมาแม่ธรณีด้วย
เนื่องจากศพถูกเผาบนดินโดยไม่มีอะไรรองรับ
จึงจะทำให้วิญญาณถูกจองจำครับจึงต้องทำพิธีดังกล่าว
เพื่อให้ผู้ตายไปสู่พบภูมิที่ดี
หมอปลาบอกว่าช่วงทำพิธีเขาได้กลิ่นเหม็นของศพครับ
และเขายังเชื่อว่าผู้ตายเนี่ยน่าจะต้องการสื่อสารอะไรบางอย่าง
และจุดที่พบศพหมอปลาบอกว่าไม่ใช่จุดที่เธอเสียชีวิต
แต่ผู้ตายถูกเอามาทิ้งเอาไว้
นอกจากนี้หมอปลาบอกว่า สองสาม วันนี้ตำรวจจะจับคนร้ายได้แน่นอนครับ
เป็นไงครับหมอปลา กินศพ เข้าคอ ผมคิดว่าแม่

โดนเอามาฆ่าคนเดียวหรอก
คือเขารู้ป่ะคนฆ่าเนี่ยคงไม่ใช่แค่คนเดียวหรอก

ถ้าใช่มันยกรถเครื่องทับน้องไม่ได้
ไม่ใช่แน่มันไม่ใช่อยู่แล้ว

จริงไหมผมว่าคนใกล้ตัวเขาอะครับ
คนกินข้าวหม้อเดียวกันแต่

เวลาที่เขาทำพิธีก็จะมีอาการแบบนี้นะฮะ
แล้วก็สิ่งที่หมอปลาเนี่ย

ที่เขาพูดออกมาแล้วตำรวจเราว่ายังไง
เอาดูตำรวจบ้างเอาดูทางวิทยาศาสตร์บ้าง

ทั้งทางนิติวิทยาศาสตร์การสืบสวนสอบสวน

พอจะรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับคาด

แต่ขณะนี้ยังไม่ขอเปิดเผย

ตำรวจบอกว่าคุณแม่ต้องใจเย็นไว้ก่อน

เพราะว่าเดี๋ยวต้องชันสูตรก่อน
ยังเอาไปทำพิธีทางศาสนาไม่ได้นะฮะ